คดีนี้วันนี้ผู้ต้องหาไปทำแผนแล้ว นะคะที่มีการชิงทองน้ำหนักกว่าร้อยบาทกลางเมืองลำพูน ครับ
อืม ได้ไปเยอะทีเดียวนะคะมีผู้ต้องหาสองคน หนึ่งในนั้นเนี่ย ฮะ
เป็นคนอายุหกสิบสี่ปีนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะจับได้แล้วหนึ่งนะคะ
เป็นคนอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยค่ะ ก่อเหตุด้วยความคล่องแคล่วจริงๆเลยนะคะ
แล้ววันนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ พอ ครับ
ไปเจอเจ้าของร้านเนี่ยคือเสียงอ่อยเลยนะคะ
คือน้อมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมดูช่วงเวลานี้ค่ะ
อายุหกสิบสี่ปีคุณณัฐพงศ์
นี่คือนายสุภกรเกิดมากอืม
ก้มกราบเจ้าของร้านเลยค่ะร้านทองนาริศนาสาขาจตุจักรอำเภอเมืองลำพูน
ตอนที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนชี้จุดเกิดเหตุ คือตำรวจต้องใส่เสื้อเกราะ
สวมหมวกกันน็อกให้เลยกลัวเรื่องชุลมุนและอาจจะถูกรุมประชาทัณฑ์ค่ะครับ
เพราะว่าเขาไปไล่ชี้จุดตั้งแต่ตอนขับรถมาจอดหน้าร้าน
ตรงทางเข้าด้านหน้าแล้วก็จุดก่อเหตุในร้าน
ได้ทองรูปภัณฑ์ไปสิบเก้าเส้น แล้วก็ขับรถหลบหนีไป
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกใส่เครื่องแบบเต็มยดใส่เสื้อเกราะด้วย
ผู้ต้องหาระบุเพียงสั้นสำนึกผิดกับการกระทำ
กราบขอโทษเจ้าของร้านขอให้ยกโทษให้ค่ะ
คดีนี้เนี่ยจับได้หนึ่งคนนะคะแต่ผู้เกิดเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยมีสองคน

ตามข่าวไม่ได้บอกว่ามีศักดิ์เป็นอะไรกันนะคะ

เอาของกลางที่เป็นทองเนี่ยติดมือไปหนึ่งเส้นหนักห้าบาทแล้วหนีไป
ซึ่งนายนพรัชถือเป็นบุคคลอันตรายเพราะว่า
เขาไปเช็คประวัติเคยก่อคดีปล้นในพื้นที่ภาคหก
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะกบดานอยู่ในกรุงเทพค่ะ
นี่ค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ลำพูนนะคะ
ยังตามล่าผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนซึ่งคาดว่าอยู่ที่กรุงเทพ
นายสุภกรเนี่ยหลังจากที่ชี้จุดที่ร้านทอง
ของผู้ต้องหานะคะคือเขาก่อเหตุเสร็จเนี่ยเขามาหลบหนีอยู่ที่นี่
ตำรวจต้องไปล้อมจับนะคะไปล้อมจับที่ห้างหุ้นส่วน
ลูกสาวเนี่ยเกลี้ยกล่อมให้ผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
แล้วเขาก็รับสารภาพบอกติดการพนันหลายล้าน
ก็เลยเป็นแรงจูงใจให้ก่อเหตุปล้นครั้งนี้ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกล่ะค่ะ
ติดการพนันแล้วเป็นหนี้หลายล้านก็ตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้ค่ะ